ซึ่งก็มีความเชื่อมโยงกับแก๊งอาธิกรรมข้ามชาติ
โดยใช้ไทยเป็นศูนย์บัญชาการลอกล่วงเหยื่อ
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าราชการบำนานชาวจีน

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ชุดสืบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง

หลังใช้บ้านพักภายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งย่านบางนา

ติดต่อไปหาเหยื่อในต่างประเทศ
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวจีนและไต้หวัน

และนำไปใช้เกี่ยวกับยาเสพติด

เพื่อให้เหยื่อไตใจพร้อมส่งข้อมูลเอกสารทางการเงิน
ให้กับขบวนการและโอนเงินให้
จะหลอกหลักเลยคือเป็นพนักงานธนาคาร
โทรไปหลอกว่าบัญชีของเหยื่อ
มีการนำข้อมูลส่วนบุคคลมาเปิดบัญชีเหยื่อ
และเปิดการใช้โทรศัพท์นะครับ
แล้วบัญชีเนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินคดียาเสพติด

เกี่ยวกับบัญชีและข้อมูลส่วนบุคคลมาให้
ถ้าเกิดเหยื่อเชื่อหรือยังไม่เชื่อ
ก็จะต่อโอนสายไปให้เจ้าหน้าที่ของรัฐ
หรือให้เบอร์ให้โทรกลับไปเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ซึ่งก็จะเป็นเบอร์บ้านเบอร์สำนักงานนะครับ
เมื่อเหยื่อโทรกลับไปก็จะมีเจ้าหน้าที่รับสมอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ทลายแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ข้ามชาติครั้งนี้
พบผู้ต้องหาเป็นชาวต่างชาติ แปด คน
มีนายโจจินเฉิงเป็นหัวหน้าขบวนการใหญ่ในไทย
โดยเช่าบ้านหลังนี้เป็นฐานบัญชาการ

พร้อมเครื่องคอมพิวเตอร์และโทรศัพท์ระหว่างประเทศ
อกจากนี้ยังมีรายชื่อผู้เสียหายนับพันคน

ตำรวจจึงประสานงานระหว่างประเทศ
จับตัวได้ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในกรุงไทเป
ขณะเตรียมตัวหนีออกนอกประเทศ
ข้ามชาติตั้งแต่สองชาติขึ้นไปนะครับปลายทางเหยื่อเนี่ยจะอยู่ในประเทศจีนบ้างประเทศไต้หวันบ้างเกาะไทปันบ้าง
ซึ่งการจับครั้งนี้เนี่ยเป็นความร่วมมือ
ระหว่างเรากับประเทศที่เกี่ยวข้อง
แล้วเราทำให้ตัดรากถอนโคนได้
สำหรับผู้ต้องหาที่จับได้ในครั้งนี้

เพิกถอนการอยู่ในราชอาณาจักร
พร้อมเตรียมผลักดันกลับประเทศต้นทาง
โดยตำรวจเตรียมสืบสวนขยายผลกวาดล้างมิจฉาชีพเหล่านี้ต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน